สวัสดีครับสวัสดีคุณชนะค่ะสวัสดีครับคุณชิสาได้เวลามากัดให้สะบัดกับ
วันนี้ข่าวสารเยอะแยะแต่ข้อความไลน์เราก็อยากได้จากคุณผู้ชมนะ
วันนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน วันสุนทรภู่

สมัยเด็กเนี่ยเราจะมีการแสดงใช่ไหมคุณชนะ

แต่งตัวเป็นพระอภัยบ้างหล่อหน่อย

ก็ว่ากันไปอยากจะให้ส่งไลน์มาพูดคุยกันว่าในประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

รับน้องธรรมดาต้องหลบไป
เพราะกู้ภัยเขาจัดรับน้องที่เต็มไปด้วยความหลอนกับสถานที่
ที่เห็นแล้วต้องขนหัวลุก

เมื่ออยู่รถตู้ที่จอดรอคิวซ่อมเกิดไฟไหม้

จากอะไรต้องติดตาม

วินจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์เปิดศึกกันต่อยกันอุตลุดใต้รถไฟฟ้า บี ที เอส
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ติดตามข่าวสารกันนะครับคุณผู้ชมครับในเบรกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของการรับน้องใหม่
นุกสนานคึกคักสิคะ ถูกต้องแต่ว่าเนี่ยเป็นการรับน้องสยองขวัญ
สยองขวัญยังไงก็เล่นไปรับน้องที่สุสานกันเลยอะครับ
นี่

นี่ครับกิจกรรมรับน้องใหม่ของทางสมาคมกู้ภัย
นี่น้องใหม่ทั้งนั้นสี่ร้อยกว่าคนอะสี่ร้อยห้าสิบคน
แต่ละคนทำงานไม่เหมือนกันนะ
มีทั้งทำงานประจำเป็นเจ้าของกิจการ
แม้กระทั่งเป็นรองนายกเทศบาลเขาก็มี
แต่ทุกคนมาด้วยจิตใจเดียวกัน
คือเป็นอาสาช่วยสังคมครับ
ก็ต้องรับน้องกันหน่อยสมารณฉันไมตรีทำความรู้จักกันนิดนึง
กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายในสุสานแสลงค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่เก็บศพรายญาติ
อาสาใหม่มารวมตัวกันแล้วก็มีอาชีพมากมายหลากหลาย
ก็ต้องทำการสลายสลายลาบยศตำแหน่งสลายอายุให้เหลือเท่าเทียมกันหมด
แล้วก็ต้องตั้งสัตว์ปฏิญาณว่าจะไม่ทำให้สมาคมกู้ภัยนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง
และจะไม่หาผลประโยชน์เข้าตัวไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายด้วย
ไปดูกิจกรรมภาคกลางวันกันก่อนนะคะภาคกลางวันเนี่ยคือมีการละเล่นผ่อนคลายให้รู้จักกันให้สามัคคีกัน
เริ่มจากทาหน้าทาตาสีแดง เต้นกันหน่อยไหมเพื่อความพร้อมเพรียงให้รู้จักกันมากขึ้นนะ

ตอนกลางคืนตอนกลางคืนหลายคนบอกอุ้ยร้อนขนลุกสิ
เพราะว่าก่อนที่ทุกคนจะได้รับการเป็นอาสาสมัครจะต้องผ่านด่านสุดท้าย
คือต้องเดินเข้าไปค้นหาบัตรประจำตัวของตัวเองภายในสุสาน
เอ้าก่อนอื่นเลยรับศิลป์รับพรจากอาจารย์คง

อาจารย์คงแกจะพรมน้ำมนต์ก่อน
แล้วคู่บัดดี้ก็จูงมือกันเข้าไป
ไปจุดที่รับบัตรซึ่งบัตรมันอยู่ในโรงศพ

เข้าไปก็ต้องควานหาบัตรของตัวเองในโลงศพอันนี้เห็นไหมจุดรับบัตรเห็นไหม เขาบอกว่าด่านเนี้ยแต่ละคนก็กล้ากลัวมีผวาเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ผ่านไป โอ้เออ
หลังจบพิธีรับน้องใหม่แล้วอาสาสมัครทุกคนก็มีความตั้งใจจะรับใช้สังคมด้วยความเต็มใจและซื่อสัตย์สุจริต
ในหน่วยงานของสมาคมกู้ภัยสว่างกระตันอยู่ธรรมสถานจันทบุรี
เล่าให้ฟังแบบนี้หลายคนชอบมองเรื่องของการรับน้องบางทีในรั้วมหาลัยใช่ไหม
มีความรุนแรงนู่นนี่นั่นอะไรแต่การรับน้องแบบนี้เนี่ย
เขาทำในเรื่องของความปลอดภัยด้วยคำนึงความปลอดภัยขนาดเดียวกัน
เขาก็พยายามสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีไอ้เรื่องการรับน้องดีเราก็อยากจะนำเสนอ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นการรับน้องเพื่อให้คุ้นชินกับบรรยากาศที่เขาจะต้องไปเก็บศพ
กู้ชีพกู้ภัยอันนี้ก็ชื่นชมคณะจิตอาสาทุกคนเลย
ทุกอย่างมันมีประโยชน์หมดแหละโทษก็มีถ้าหากว่าใช้ในทางที่ผิด
เหมือนกับเรื่องของการติดแก๊สเหมือนกันคุณชนะประโยชน์ก็มีคือมันประหยัดค่าน้ำมัน
แต่อันตรายก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างรถตู้คันนี้ค่ะ
ประสบปัญหาติดแก๊สแล้วใช้งานไม่ได้พอเอาเข้าอู่ซ่อมไฟไหม้ค่ะ
คุณผู้ชม รถดับเพลิงต้องมาแล้วค่ะ โอ้โหคุณชิสา
อยู่ในอู่ซ่อมรถร้อนยังกับไฟเยอร์
โหคุณชนะร้อนแบบนี้ไม่น่าจะดี
เพราะว่ามันไหม้แล้วค่ะไหม้รถตู้นี้ทั้งคันเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งริมถนนผนโยธินขาล่องจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ทันทีที่นักดับเพลิงทราบนะคะก็รีบมาระงับเหตุทันที
ใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงจึงคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ไม่ทันหรอกค่ะรถตู้เสียหายหมดแล้ว
ใช่แล้วล่ะครับพนักงานภายในอู่ซ่อมรถเขาเล่าว่า
แต่ยังไม่ทันจะเช็คเลย พอสักช่วงบ่ายสามสภาพอากาศมันร้อนสละมัง ค่ะ
คนแถวนั้นเขาบอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายอะไรปะทุขึ้นที่รถตู้คันดังกล่าว
จากนั้นก็เห็นแสงเพลิงและกลุ่มควันมันพวยพุ่งออกมาจากรถตู้คุณชิสา
แต่ว่าเคราะห์ดีอย่างหนึ่งคือไม่มีผู้โดยสารไม่มีเจ้าของไม่มีใครอยู่ในรถนะคะ
แต่ถ้าเจ้าของมารู้จะรู้สึกยังไง

คือเขาจอดรถทิ้งไว้แล้วก็ไปธุระแต่กลับมาตอนนี้รถใช้ไม่ได้แล้วนะคะ

แต่ว่าเอาจริงเรื่องของการติดแก๊สก็เป็นพลังงานทางเลือก
แต่ก็ต้องติดตั้งให้ได้มาตรฐานด้วยแล้วก็ตรวจเช็คตามระยะเวลาด้วยค่ะ
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับมีคนร้องเรียนมาเห็นบอกว่า
วินมอเตอร์ไซค์แถวหนึ่งเหมือนมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน

ล้มแล้วหนึ่งครับล้มแล้วหนึ่ง โอ้โหล้มแล้วหนึ่ง

โอ้โหให้ดูเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะครับ

เลยเอามาให้ดูกันเพื่อฝากเตือนกันจริง

วินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ฮะโอ้โหเหมือนกับว่ามีการลุมทำร้ายร่างกายกัน
แต่ผมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะลุมกันเองหรือว่าเป็นใครอะไรยังไง

คุณผู้ชมครับตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกัน
มีกิจกรรมอะไรกันหรือเปล่าเพราะเห็นอยู่กันเยอะ
สักพักพอมีการทำร้ายร่างกายกันเท่านั้นแหละรู้เลย
แบบนี้มีเรื่องทะเลาะวิวาสแน่โอ้โหแล้วยังไงล่ะ
ตอนที่ก่อเหตุกันมันยังดีอยู่อย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ช่วงที่การจราจรติดแน่นไม่งั้นแล้วก็โอ้โหรถติดทางยาว
ก็นั่นน่ะสิคะจริงแล้วนะพี่วินมอเตอร์ไซค์เป็นที่พึ่งของชาวกรุงมากๆเลยนะ จริง
เวลาที่เรารีบเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพี่เขาอะ
แต่พอเห็นเขาทะเลาะวิวาดกันแบบนี้เราก็รู้สึกไม่ใจคอไม่ดีไปด้วยคุณชนะ
เขาก็มองไปถึงภาพลงภาพลักษณ์อีกอะเนาะมันก็เสียหายใช่ไหมล่ะ
นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความระบุเอาไว้นะครับ
ตามในคลิปเนี่ยเขาเขียนมาไว้แบบนี้เอ๊ะผู้ว่าท่านได้เห็นคลิปนี้หรือยัง
เป็นห่วงก็เลยเอามาให้ดูกันจะได้ร่วมด้วยช่วยกันจัดระเบียบนะ
ผมว่าตอนนี้ในพื้นที่เขาน่าจะรู้แล้วล่ะสำหรับ คนที่เขาต้องรับผิดชอบ
สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะใครต้องมาจัดการดูแลนะคะ
แล้วก็คงต้องว่ากันไปตามระเบียบแหละและที่สำคัญคือเราอยากจะให้กำลังใจทุกคน
รู้ว่าอาจจะมีปัญหาบางทีคุยกันนิดหน่อยอาจจะทะเลาะวิวาดกัน
แต่ขอให้ค่อยคุย ใช่ค่ะ ใจเย็น
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ป้าบอกไม่ทนแล้วจริง
คือคุณป้าอยู่ที่สมุทรปราการอยู่บ้านดีแต่ว่าเขาบอกว่า
มีกลุ่มรถบรรทุกเนี่ยข่มขู่แกล้งมาหลายปีล่าสุดโดนปลาหินใส่บ้านนะคะ
โอ้โห ชัดอย่างนี้เลยคุณชนะ

โดยที่เขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
จอดเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาที่หน้าบ้านหลังนี้
อยู่ในซอยสุขสวัสดิ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จากนั้นก็พยายามกระโดดทุบกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
แล้วก็นำหินที่เตรียมมาปลาใส่ภายในบ้าน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกประมาณสักตีสามวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะคะ ครับ
เจ้าของบ้านพาผู้ที่มาดูก็คือนักข่าวของเราเนี่ย

นี่กระจกรถแตกร้าวหลายจุดเลยนะ

เพราะไม่รู้ว่าชายเสื้อแดงคนนั้นเป็นใคร
นะแล้วคุณป้าบอกหน้าตาไม่คุ้น
อ้าวป้าจันนะฮะเจ้าของบ้านบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ

ขณะที่เธอออกไปทิ้งขยะหน้าบ้าน
ก็มีผู้ชายวัยกลางคนเดินมาแล้วตบป้ากันเลย
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน ทำไมอะ
โดนทำร้ายร่างกายครับหน้าบ้านตัวเองเลยนะ
หลังจากนั้นไม่นานวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเดือนเดียวกัน
ชายวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกเต็มใบคว่างขวดโซดาเข้ามาในบ้าน
คาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับวัยรุ่น
มาก่อเหตุปลาหินใส่กระจกรถยนต์ของเธอนั่นแหละ

เจ้าของบ้านแกยืนยันนะว่าแกไม่ได้มีเรื่องกับใครนะ

เคยไปร้องเรียนเรื่องรถบรรทุกสิบล้อสิบแปดล้อแล้วก็ยี่สิบสองล้อ
ที่ขับเข้ามาในซอยที่บ้านเนี่ย
คือที่บ้านตรงนี้มันเป็นซอยเล็กอะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เคยมีรถบรรทุกขับเข้ามาแบบนี้
แล้วมันสร้างความเดือดร้อนคือมาในยามวิการด้วย

ถนนมันสะเทือนนะ แล้วตั้งแต่ไปร้องเรียนครานั้นนั่นแหละครับ ค่ะ
คือจุดเริ่มต้นถูกกันแกล้งมาโดยตลอด

นั่นน่ะสิคาดว่ากลุ่มรถบรรทุกเนี่ยนะฮะ

ส่วนเพื่อนบ้านที่เคยไปร่วมร้องเรียนกับป้าจันเนี่ย
บอกเหมือนกันว่าโดนแกล้งด้วยนะคะ
แต่ก็คือไม่อยากจะให้สัมภาษณ์มากไปกว่านี้
เพราะเดี๋ยวพูดมากไปจะถูกรังความมากกว่าเดิมอีก

หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ในบ้านของเพื่อนบ้านก็เสียหายเหมือนกัน
เพราะเขาโดนปลาระเบิดปิงปองเข้ามาเนี่ยค่ะ
เข้าใจนะชาวบ้านเขาเป็นกังวลใช่ไหม
เพราะฉะนั้นบอกเลยไม่ต้องเป็นกังวลทีมข่าวของเราลงไปเลย
ลงพื้นที่ไปเลยไปสอบถามข้อมูล
ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับคนในหมู่บ้าน
แล้วก็สร้างความโปร่งใสว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทีมข่าวของเราไปยังโรงเหล็กซึ่งเป็นจุดที่รถบรรทุกเขามารวมตัวกัน
แล้วก็สอบถามถึงตัวแทนกลุ่มรถบรรทุกด้วยว่า
บอกว่าพวกเขาไม่ถูกกับป้าจันจริง
เพราะป้าเนี่ยไปร้องเรียนห้ามไม่ให้รถบรรทุกวิ่งในซอย
ทั้งที่กลุ่มของเขาทำอาชีพนี้อยู่ในซอยนี้มาก่อนที่ป้าจะมาอยู่
นั่นคือกลุ่มของรถบรรทุกเขาบอกแบบนี้
ส่วนเรื่องที่ไปทำร้ายร่างกายหรือจ้างใครให้ไปปลาหิน
ยืนยันว่ากลุ่มของรถบรรทุกเขาไม่ได้ทำ อ๋อ
ต้องเข้าใจฝั่งของคนขับรถบรรทุกเขาก็สะท้อนความรู้สึกมาแบบนั้นนะ

เพราะว่าเขาทำมานานแล้วอะเนาะแต่ว่า
จากนี้ทางคุณตำรวจเองก็จะเร่งดำเนิน
การตามหาผู้กระทำผิดก็คือหนุ่มที่ปลาหินต่อไปว่าเป็นใคร
จะได้รู้ถึงสาเหตุว่ามาทำทำไม

เพราะกลุ่มรถบรรทุกเขาบอกเขาก็ไม่ได้จ้าง
ส่วนคุณป้าแกก็บอกว่าก็ไม่ได้มีเรื่องกับใครนอกเหนือจาก

จะได้รู้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
กันแน่นะคะก็ต้องรอดูความคืบหน้าต่อไปนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเป็นชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำ
หวาดภาวะเจอผู้ชายประสาทไม่ค่อยจะดีมั้ง
เขาประสาทหลอนเหรอชอบพูดจาคนเดียว
แถมถือมีดกวัดแกว่งไปทั่วหมู่บ้านด้วยนะ
สุดท้ายตำรวจต้องมารีบจับตัวไปล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตำรวจสพเมืองบุรีรำนะ
เดินทางไปที่บ้านของนายยุ้ยอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาอยู่ในหมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์ตะบนอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ไปเจอกับเจ้าตัวเจ้าของบ้านเนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้าน
บ่นพึ่มพำพึ่มพำอยู่คนเดียว
แล้วข้างกายเขาเนี่ยมีมีดดาบความยาวหนึ่งเมตรวางอยู่ด้วยนะ

เก็บเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ
แล้วก็ขอตรวจค้นร่างกายแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะ
จากการที่คุณตำรวจสอบถามนายยุ้ยเนี่ย
เขาก็พูดจาวกวนวนไปวนมาคล้ายกับคนหลอนอะไรบางอย่าง
เจ้าหน้าที่จึงพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วบอกว่า
อเดี๋ยวจะพานายยุ้ยไปรักษานะ

ไปแต่โดยดี ไปโดยดีไม่มีขัดขืนนะคะ
ไปถามพ่อของนายยุ้ยนะฮะบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ก่อนหน้านี้ก็ปกติดีทุกอย่างนั่นแหละ
มาระยะหลัง สองถึงสาม ปีให้หลัง ถูกภรรยาทิ้ง

ดื่มเหล้าย้อมใจจนสมองสมองไปหมดแล้วละมั้ง

แล้วยังบอกอีกว่ามีอาการทางประสาทชอบพูดคนเดียว
บางครั้งก็ถือมีดเดินไปเดินมาในหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาก็กลัวดิแต่อย่างนี้ไอ้อาการอย่างนี้
มีก็จริงแต่ก็ไม่เคยไปทำร้ายใคร
ก่อนหน้านี้เคยพาลูกชายไปรักษาแล้วนะ
แต่พอกลับมาที่บ้านกินยาไม่ต่อเนื่องแล้วมั้ง
ค่ะโอ้โหตอนนี้นะชาวบ้านบอกว่า
แม้ตอนนี้นายยุ้ยจะไม่ได้ทำร้ายใคร
แต่ว่าการที่ถือมีดเดินไปทั่วหมู่บ้าน

นะ หากครั้งหน้าหลอนหนักกว่านี้
ทำร้ายใครขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบ
ชาวบ้านเขากลัวก็เลยอยากจะให้พาไปบำบัดรักษาหน่อย
แล้วถ้าเกิดหายดีค่อยออกมาใช้ชีวิตตามปกติต่อไป
แต่ไอ้อาวุธที่ดูแล้วเป็นอันตรายอย่างมีดดาบยาวเนี่ยต้องเก็บเอาไว้ให้ดี

เออเวลาแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวเนอะ
เออไม่ฟิงโอ้ชักดาบไม่จ่าย
คุณชิสา ไม่เกี่ยวกันครับ ไม่เกี่ยวกัน นี่ค่ะงั้นผ่านไป
เรื่องอุบัติเหตุกันบ้างนะครับเรื่องของเรื่องไปดูเหตุสุดระทึก
คือมีรถกระบะทึบคันหนึ่งขับมาเนี่ยแต่ว่ายางแตกแล้วมั้ง
โอ้โหกลางทางแบบนี้ไฟลุกเลยครับ

เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไหมล่ะ

แต่ได้ยินเสียงมาก่อนแล้วตึ้มแล้วก็ไฟลุกอย่างนี้หมุนเคว้ง

อะงั้นไปดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี้ย
เกิดขึ้นบนถนนในตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรฮะ
กล้องหน้ารถอีกคันเขาก็จับภาพเอาไว้ได้แต่ภาพที่เห็นอยู่เนี่ย
น่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะเพราะมันนิ่งอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจนะแต่อย่างนี้ภาพพอมันจับเอาไว้ได้แล้วเนี่ย
เราก็เห็นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นไงพอเห็นพลิกไปอย่างนั้นแล้วเนี่ย
น่ากลัวอันตรายอยากรู้คนในรถเป็นอย่างไรคนในรถเป็นสองสามีภรรยา
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนักแต่รถคงเสียหายเยอะและคงต้องซ่อมอีกนานกว่าจะกลับมาวิ่งได้ใหม่
เพราะดูจากสภาพแล้วเนี่ยโอ้โหล้อล้อพังแน่ ลุกเป็นไฟละลายเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็ตัวรถพลิกคว่ำไปแบบนั้นโอ้โหอันตรายจริง
ก่อนที่จะเอารถออกมาใช้ก่อนที่จะขับรถออกมาตรวจเช็คสภาพรถให้ดีก่อนแล้วกันเนาะ
ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะจาก เฟซบุ๊ค ข่าวด่วนคลิปเด็ด เฟซบุ๊ค สองค่ะ ครับ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะหญิงสาวยี่สิบเจ็ดปีพาน้องเนี่ยไปบุกบ้านแฟนเก่าในยามค่ำคืน
ไปไม่ได้ไปเฉยนะคะไปทุบกระจกเข้าไปขโมยข้าวของต่างแถมยังทิ้งทิ้งอะไรไว้ให้ดูอีกต่างหาก
ไปดูหลักฐานนี้ค่ะผู้ก่อเหตุด้อมมองอยู่บริเวณอาคารพาณิชย์ตรงนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นที่พักของนายภูวดลชาลาพิสิทธิ์อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่ในพื้นที่ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะ
สังเกตแล้วกันจะมีผู้หญิงอยู่สองคนนะคะคนแรกจะทุ่มหน่อยคนนี้แหละชื่อนางสาวอาริยาบุญบุตรสิงห์ค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปี
มีสถานภาพนะเป็นแฟนเก่าเจ้าของบ้าน อ่าอีกคนนึงอีกคนนึงค่ะเป็นน้องสาวของผู้หญิงคนนี้มาด้วยกันสองคนโอ้โหถีบประตูใหญ่เลยนะ เอาแฟนเก่า
เข้ามา คือประตูมันก็คงหนักอะเนาะแรงผู้หญิงถีบไปคงไม่ไหวไง เธอก็คงพยายามงัดประตูบ้านพักนี่แหละค่ะ หงายลงไปอย่างนั้นเลยเหรอ
บางจังหวะค่อยค่อยถอยหลังออกมาเพื่อจะใช้แรงถีบ

เอาแต่ไปเหมือนกับประมาณว่าจะบุกเข้าไปให้ได้แล้ว

แต่พี่สาวก็ยังไงล่ะไม่ได้ห้ามปามอะไร

สุดท้ายครับสามารถทำลายกรอนประตูได้
แล้วก็พากันเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ
เข้าไปทำอะไรอะหรือค้นทรัพย์สินภายในบ้าน

สินค้าแบรนด์เนมแบรนด์ดังกว่า

รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าน้ำหอมนาฬิกา

เป็นแสนนะห้าแสนอะเห็นไหมเห็นไหม

แล้วจากนั้นก็โทรศัพท์ไปตามแท็กซี่มารับ

เหตุมันเกิดในช่วงตีหนึ่งของวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการก่อเหตุครับ

เพิ่งเลิกรากับพี่ชายได้สองเดือน
สาเหตุเพราะเป็นคนโมโหร้าย
เคยผลักพี่ชายเนี่ย

ต้องผ่าตัดเข้าเฝือกนอนรักษาตัวไปนานร่วมปี

ทางผู้บาดเจ็บไม่ได้แจ้งความ
เพราะว่าเป็นเรื่องครอบครัวก็อยากจะให้

ก็หลอกพี่ชายเขาสารพัดเลย
จนสุดท้ายพี่ชายคือฝ่ายเจ้าของบ้าน
ทนไม่ได้ต้องบอกเลิกฝ่ายหญิง
แต่ว่าฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมย้ายออกจากบ้านนะ
จนจะต้องแจ้งตำรวจสภบางบ่อให้มาเจรจา
ถึงต้องยอมออกไปนี่แหละคุณชนะ

ก็คือทำการแจ้งข้อหานะ
ก็ผู้เสียหายเนี่ยก็ไปที่ สภ.บางบ่อ ให้คุณตำรวจเนี่ยลงบันทึกประจำวันเอาไว้ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ค่ะ
อย่างนี้ฮะระหว่างที่รอตำรวจตามตัวผู้ต้องหามาเนี่ย ทางครอบครัวเขาก็เกรงกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ค่ะ
เพราะโอ้โหผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะมีพักมีพวกเขาว่าอย่างนั้นอาจจะมาทำร้ายพี่ชายได้
จึงอยากให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งรัดทำคดีทางครอบครัวเขาจะได้สบายใจส่วนที่เห็นลิสต์นั่นน่ะ
คือ มูลค่าความเสียหายอะไรหายไปบ้างอะไรถูกขโมยไปบ้างของที่โดนขโมยไป
แต่ว่าเราก็ต้องรอข้อมูลทางฝ่ายหญิงด้วยว่าเขาก่อเหตุเพราะอะไรนะคะ
แล้วก็จะชดใช้หรือเจรจากันได้ไหมอย่างไร
ต้องให้ข้อมูลกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
เป็นเรื่องของการนำเล่มทะเบียนรถไปจำนำใช่ไหม ใช่แล้ว
เรื่องของเรื่องระหว่างที่ทำเอกสารอยู่มีคนร้ายมาขโมยรถจักรยานยนต์
แล้วขี่ออกไปหน้าตาเฉยเลยครับ
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ จะเห็นภาพ
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายรูปร่างของผอมได้ไหม ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเจ้าของตามไปจะไม่ทันแล้ว โอ้โห ขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์ ไปแล้ว
บอกทะเบียนหน่อยแล้วกันทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดพัทลุง
ค่ะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ กลางวันแสกเลยนะ
คนพลุกพลาดด้วยแล้วจุดดังกล่าวคือหน้าบริษัทสินเชื่อ
ในพื้นที่ตำบล นาโนตอำเภอพัทธลุงมีลูกค้ามีพนักงาน
คืออยู่กันหลายคนเขากำลังทำงานกันอยู่
ก็ยังกล้าก่อเหตุซึ่งซึ่งหน้าเนอะ
ไปถามนางสาวกัญญายาชรัตน์อายุสี่สิบหกปีเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้
เขาบอกว่ารถคันนี้เพิ่งจะผ่อนหมดไปเมื่อเดือนที่แล้ว นั่น
แล้ววันเกิดเหตุนี่คือยี่สิบเอ็ดมิถุนายนช่วงเช้าเพิ่งจะไปรับเล่มทะเบียนจากบริษัท
แล้วจากนั้นก็เดินทางมาที่บริษัทสินเชื่อเพื่อที่จะนำนำเล่มทะเบียนรถเนี่ยมาจำนำต่อ

เอาเงินไปใช้หนี้ไงซึ่งพนักงานก็ให้นำรถมาจอดที่หน้าอาคารใช่ไหม
จะต้องมีการถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานไง
แล้วก็ค่อยไปดำเนินการเซ็นเอกสารภายใน

แล้วก็โดนขโมยเสียบกุญแจไปเลยจ้า

มีเด็กขโมยรถมีเด็กขโมยรถ

ผู้เสียหายแล้วก็พนักงานก็รีบเปิดประตูวิ่งออกมาดู

พอสตาร์ทเครื่องได้ก็แงน

แล้วตอนนี้นะครับเขาก็โทรไปแจ้งตำรวจแล้ว
สกัดจับแต่ยังไร้วี่แวว

ชุดสืบสวนสภเมืองกระบีไล่แกะรอยในการหนีของคนร้ายเนี่ย
จากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง

แต่เชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละไปไหนไม่ไกลหรอก

ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ถึงขั้นข้ามจังหวัดไปไกลหรอก
เออแล้วก็อาจจะไม่ถึงขั้นแยกชิ้นส่วนหรอกเนอะ

ก็หวังว่าจะเจอในสภาพที่สมบูรณ์นะ
เพราะว่าเพิ่งผ่อนผ่อนหมดไปเมื่อเดือน
มาจำเพื่อจะต่อทุนต่อเงิน
ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วย
ถ้าใครขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็อย่าลืมนะถอดกุญแจด้วย

ขนลุกใช่ไหมต้องไปส่งอาหารอะ

เจอเจอดีเข้าแล้วค่ะ
ฉันแต่งตัวเป็นคีบาโร่แล้วคนส่งของมาเห็น
เป็นคน

ต้องบอกก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพี่รายเดอร์วิ่งหนี
อ่าดูจังหวะนี้กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์
พังงะพังงะ ถอยหลัง ตกใจ จนเจ้าของคลิปเนี่ยหรือคนที่สั่งอาหารต้องเฉลยว่าเออเป็นคนค่ะเป็นคนตัวอะไรอะ ตกใจ
คือการที่เขาแต่งตัวเนี่ยนะเป็นการแต่งตัวจากตัวละครหนึ่ง
เป็น cover เป็นปีศาจสาวไซเรน จากซีรีส์เรื่องดังอย่างคีบาโร่
เป็นแบบหนังแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชื่อดังใครดูก็ดูใครไม่ดูก็ปล่อยผ่านแล้วกัน
เออเออใช่แต่แต่แต่เท่าที่ดูอะถ้าแต่งอย่างเงี้ยตอนกลางคืนอะ เออ
กลัวไหมล่ะ แล้วใครจะไม่กลัวล่ะปะโถ ก็ไปตอนห้าทุ่มอะคุณชนะ
นะคะแต่สุดท้ายก็โล่งใจไปเป็นเป็นบล็อกเกอร์สาว
แต่งตัวตามแฟชั่นแต่งตัวตามหนังตามอะไรก็ว่าไป
เขาคงจะทำคอนเทนต์จะเอาไปลงในโซเชียล แล้วเกิดหิวกลางดึก
แล้วหิวไงแต่งตัวนานเพราะกว่าจะแต่งแบบนั้นได้มันใช้เวลา

เรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าเป็นมิติใหม่เมื่อคุณพ่อคุณแม่พาลูกชายเข้าหอ
นี่ไม่รู้ว่าจะเศร้าหรือจะร้องไห้แล้ว
แต่ดันแดนกระจายซะงั้นครับ
ดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันถ่ายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วล้อกันตายอะต้องทายอะเสียดายงานตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บ นี่จะพาลูกเข้าหอพัก ค่ะ
นิสิตใหม่นักศึกษาใหม่
เขาก็จะมีหอพักที่อยู่ตามมหาลัยใช่ไหมล่ะ

แล้วก็ต้องเต้นรับน้องหน่อยเถอะว่างั้น
แล้วคุณพ่อคุณแม่เขามาส่งลูกเขา

ผู้ปกครองเห็นแล้วแบบเฮ้ยเต้นรับขนาดนี้เลยเหรอ
ลูกกลับไปอยู่บ้านกันเถ

ดูพ่อกับแม่เนี่ยสนุกกว่าลูกชายอีกนะ เออ เขาดีใจ ที่นี่ที่ไหน

ที่นี่คือมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี ค่ะ
เป็นการรับน้องใหม่แบบอบอุ่นอบอุ่นจริง

เห็นเพื่อนมารอรับแบบนี้เหล่าบรรดารุ่นพี่ละมั้งผมไม่แน่ใจนะ
รุ่นพี่ก็เต้นสนุกสนานเนาะ
แต่ว่าตัวลูกชายบอกหัวจะปวด
เห็นพ่อกับแม่สนุกสนานยิ่งกว่า
สนุกสนานกันไปนะลีลาของพ่อคุณแม่ไม่ธรรมดา
นึกถึงตอนเราเรียนปีหนึ่งใหม่เลยนะ

แต่เรื่องราวในรั้วมหาวิทยาลัยสนุกสนานนะคะยังมีเรื่องสนุก
มาเล่าสู่กันฟังต่อเป็นเรื่องราวของเด็กที่เขาบอกกันว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
แล้วหนูน้อยคนนี้ประสบการณ์จะเยอะขนาดไหน
ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะในช่วงสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก
โห ก็เข้าใจอะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์

มันเยอะไปเปล่า เลอะไปเปล่า
ดิฉันเข้าใจเลยคุณเพราะว่าลูกดิฉันวัยแปดขวบ
ก็กำลังประมาณนี้เริ่มอยากจะทานข้าว
อยากหยิบอยากจับอยากคว้าอะไรทุกอย่างเข้าปาก
แล้วด้วยความที่ดิฉันก็ไม่อยากจะเช็ดเยอะถูกไหม
ก็พยายามที่จะป้อนทีละคำแต่น้องก็มือคว้าแล้วไงคว้าอีก
แล้วก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะไม่ต่างกันเลย
เออแต่เขาก็บอกนะว่าเด็กเนี่ยเวลาให้หยิบจับนู่นจับเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ดีคือมันเหมือนกับเป็นการเสริมทักษะเขา

ใช่ไหมบางครั้งก็ต้องยอมนะคุณพ่อคุณแม่นะ
ให้ลูกได้เลอะ จะได้เยอะประสบการณ์จริง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะขอแบ่งหน้าที่ได้ไหม อะไร
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนป้อนเป็นคนเตรียมอาหารให้
แล้วพอลูกทานเสร็จคุณพ่อจัดการเลยค่ะ

ต้องพูดอย่างนี้แหละต้องยอมรับเนาะ
ครับเมียถูกเสมอท่องเอาไว้ครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างบรรยากาศความน่ารักสนุกสนานในโรงเรียน
เราห่างหายกันมานานเพราะโควิดสิบเก้า
เพราะฉะนั้นไปดูให้หายคิดถึงเลยครับ
เอ้าดูเอาแล้วกันโรงเรียนนี้นี่สนุกสนานจริงโอ้โห

คุณครูที่ถือลำโพงมาเลยนะ ลากมาเลยอ้าวมาเลยมาเลย
วิธีการ โอ้โหเนี่ยฮะดูสิ
นุกสนานเฮฮาจริงเลย

ใช่คุณครูก็มีไมค์เดี๋ยวนี้คุณครูแบบว่าพูดแข่งเด็กๆไม่ได้ไงต้องมีเครื่องช่วย เป็นวิธีการที่จะจูงใจให้เด็กเข้าห้องเรียน ใช่ไหม บางครั้ง บางคราวมันก็ต้องปรับกันไปตามยุคตามสมัยจริงๆนะ เออนะ อันนี้ดีเป็นไอเดียดี มาก ใช่ แล้วดูน้องชุด พละสีเหลืองเนี่ย น้อง แบบ
รู้สึกสนุกสนานมาก บางคนช่วงพักเบรกช่วงคาบเกี่ยวกับวิชาอื่น

เด็กเขาก็จะออกมาสนุกกันหน้าห้องนี้
แต่ถ้าเป็นยุคผมสมัยผมนะช่วงปรับเปลี่ยนวิชา
ผมเนี่ยนะไม่ออกมาหน้าห้องเลยผมอยู่แต่ในห้องเดียวเลยนะ

นั่งหลังห้องเล่นไพ่กับเพื่อนอยู่ไม่ออกมาเลย
คือไม่รู้แล้วว่าคุณครูเขาหมดคาบแล้วก็ยังนั่งเล่นอยู่

แล้วคุณก็จะโดนป๊อกด้วยใช่ไหมคะ

แล้วจบไหมตกลงเรียนจบไหมวันนั้น จบครับ

ดูความน่ารักของเพื่อนสีตัวน้อยที่โชว์ความอบอุ่นจับใจ
เรียกว่าเพื่อนที่ง่วงมาพิงมาซบที่ไหล่ด้วย

โอ้
พ่อหนูเสื้อลายทหารคนนี้ช่วยชีวิตเพื่อนไว้เลยนะ

นี่ถ้าปล่อยไปคอหักเลยนะเห็นท่าไม่ดีแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนยังไงเพื่อนไหวเปล่า
นี่มาเพื่อนเพื่อนมานี่มาซบตรงไหล่เราเนี่ยเพื่อน
ไหล่เอามีไว้พิง
ถ้าหล่นลงไปแล้วก็นี่คอหักเลยนะ
อุ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยแต่สุดท้ายยังไง

แล้วไหล่ที่มีเพื่อนซบ
อาการอย่างนี้มันหลับได้เลยนะ

จริง หลับกลางอากาศเลย
แล้วบางทีกินข้าวกินข้าวอยู่ก็มีหลับ
ขอขอบคุณภาพน่ารักแบบนี้ด้วยนะครับ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
พี่ป้องและน้องจ๊ะจะพาไปนี่เลยไปดูอาชีพแม่ค้าหมูหัน
จากอดีตเป็นกัปตันร้านอาหารสู่แม่ค้าอาณาจักรหมูหัน
ชื่อดังย่านนทบุรีกับร้านหมูหันพระรามห้าปัจจุบันคุณเชื่อไหมคุณชิสา
ยอดขายสูงสุดสามร้อยตัวต่อวัน
โหหมุนกันยังไงล่ะเนี่ยทั้งวันเนี่ย
โอ้โหหมูหมูโตไม่ทันแล้วมั้ง
เขาบอกว่าจุดเด่นของหมูหันที่นี่นะฮะหนังกรอบ
กรอบนานกว่าสี่ชั่วโมงทานได้ทั้งตัว
แถมน้ำจิ้มสามรสก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านที่แตกต่างจากร้านอื่น
เขามีแป้งโรตีแถมให้ด้วยทานคู่กับหมูหันแบบนี้

แต่ผมจะบอกให้หมูหันที่ดีต้องกินกับมันโถ
อ้าวก็แล้วแต่ชอบบางคนจะกินเปล่าก็ได้กินกับแป้งโรตีก็น่าอร่อย
คุณดูสิ แล้วแต่ อย่างนี้ครับกว่าจะดังแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เพราะว่าเจ๊แนนต้องแบกภาระลูกน้องในช่วงของโควิดระบาด
ซึ่งร้านไม่มีใครมานั่งทานเลยทำให้รายได้หดหาย
แต่รายจ่ายเท่าเดิมก็เลยเกิดไอเดียครับ
ขายกับข้าวใส่ถุงแบบร้านขายข้าวข้างทางอะ
เพื่อหาเลี้ยงลูกน้องแล้วก็รอดพ้นวิกฤตนั้นมาได้
จากธุรกิจหมูหันที่ต้องลองผิดลองถูกจนมาประสบความสำเร็จได้แล้วในวันนี้
อีกหนึ่งธุรกิจของเจ๊แนนคือ บ่อตกจุ้ง คือ

บ่อตกกุ้งแบบนี้ต้องบอกเลยว่ากุ้งเนี่ยไซส์ใหญ่กว่าที่อื่นแน่นอน
เขาว่าอย่างนั้นแล้วมีบริการย่างและเผาให้ฟรีด้วย
ร่วมสนุกชิงรางวัลกันแบบทั้งไข่ไก่หรือว่าชิงรางวัลอื่น

เรื่องราวน่าสนใจขนาดไหนห้ามพลาดนะ

ตามน้องใบตองไปพร้อมกับพี่อันภูวนาศเลยค่ะ
จะพาไปตามหาเส้นทางรวยของร้านใบบัว
ร้านอาหารที่ใช้วัฒนธรรมการกินของชาวเชียงตุงมาเป็นเอกลักษณ์ค่ะ

เกิดมาจากการที่แม่ออนได้เข้ามาเป็นลูกจ้าง
ล้างจานในร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่กรุงเทพ

เกิดคิดถึงอาหารที่เคยกินตอนเด็ก
แบบที่เคยกินที่เชียงตุง
มีอะเออ แล้วแล้วยังไงอะ
ก็เลยมาทำกินกันเองกับญาติญาติก่อน

ปรากฏว่ามีคนชมว่าอร่อยน่าจะทำขาย
แม่ออนเลยตัดสินใจยืมเงินญาติญาติ
มาหาที่เช่าร้านนะคะเพื่อที่จะเปิดร้านขาย
ช่วงแรกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันนะคะ
แต่ลูกค้าที่มาทานเนี่ยเริ่มบอกปากต่อปาก
ด้วยความที่มันมีเอกลักษณ์ของอาหารแนวเชียงตุง
เลยทำให้ลูกค้าหลายคนอยากมาลิ้มลองแวะเวียนมาทาน

อ่าเล่าแบบนี้ใครอยากจะดูต่อ

ในรายการเศรษฐีป้ายแดงห้าโมงเย็น

บอกเลยว่า ดู ก่อน รวย ก่อนดู ก่อนรวยก่อน
ติดตามกันด้วยนะครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เบรกนี้จะพาไปดูบรรยากาศชื่นมื้นของงานแต่ง
โอ้โหเจ้าสาวจับไมค์ร้องเพลง
แขกในงานจำไม่มีวันลืมเลยครับ

บุญพลาภาค

เขาตั้งใจร้องส่วนตัวผมเนี่ยก็ตั้งใจจะร้องให้ได้แบบเขานะ

นะเขาร้องไปร้องไห้ไปเพราะเขาซึ้งว่ากว่าจะได้พบรัก
แล้วก็บรรจบลงตัวที่งานแต่งกับเจ้าบ่าวคนนี้มันไม่ใช่ง่าย
กว่าจะมีเรื่องราวกว่าจะได้พบกันโอ้โหมันสุดจะซึ้งเหมือนที่เขาว่าพรมลิขิตบันดาลชักพา
จริงเพลงนี้ชื่อว่าเพลงบุญผลาของคุณไม้พิรมพร

เนื้อหาความหมายเขาดีนะ

ได้เพราะพรมลิขิตให้เรามาเจอกันครองรักตลอดไปโอ้โห น้ำตาไหล
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเป็นคนไทยหรือเปล่าคะ?
เขาบอกว่าอ๋องานแต่งเนี่ยเขาจัดขึ้นที่สป
นี่ไงเห็นมีแต่งตัวเหมือนชาวเหนืออะไรด้วยนะ

หยอกล้อกันขำออกไหมไปดูกันด้วยนะ

ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ